แรงครับนี่ครับ
ละครับกระแทกหมัดแยบซ้ายทำลายจังหวะก่อนที่

โอ้โหล่วงจนได้ครับ ทางด้านชัยยศครับ
โดนเล่นงานหนักๆอัดเข้าไปครับ

ต้นนี่นักชกจากสิทธิ์มนชัยแกแรงอยู่แล้วครับโอ้

โหลูกนี้นี่ ลงไปขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเลยครับทางฝั่งของชัยยศพยายามจะประคองตัวขึ้นมา
เอาละครับนี่แหละครับความแรงครับเอาอีก ทีครับ ไม่ไหวเลยครับ โอ้ย อีกครั้งเดียว
ต้องยุติการชกเลยครับ
โอ้โหปิดเกมไวครับนักชกจากสิทธิ์มนชัยครับยอดเงินสิทธิ์มนชัย
เป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์ครับไปเพียงยกแรกเท่านั้น

โอ้โห นี่ครับ
ต้องบอกว่าตามสูตรตามแบบฉบับเลยครับ
เจาะยางคว่างกระจกครับของนักชกจากสิทธิ์มนชัย

นี่ครับจังหวะเสยอัปคัดแล้วจิ้มด้วยหมัดขวาเล่นงานก่อนเลยครับ

ตามสูตรเลยครับดูครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่าง
แล้วเน้นที่เน้นนี่ก็คือลูกเจาะยางครับ
นี่ครับเตะเข้าไปบริเวณต้นขาซ้ายครับ
ปั้งเข้าไปครับพอขาลงถึงพื้นนี่